บุรีค่ะเจ้าหน้าที่ไปพบศพเป็นซากนะคะ
ช้างป่าเพศเมียตั้งท้องถูกยิงตายทั้งกลม
โอ้โหเจ้าหน้าที่ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุนะคะ
ว่าทำไมช้างตัวนี้ถึงมาถูกยิง
แต่ตอนนี้ค่ะสิ่งที่ทำได้ก็คือ
จะต้องนำร่างของทั้งแม่และลูกไปฝังตามวิธีการนะคะ
เจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชา
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
พร้อมสัตวแพทย์ตำรวจสภ.บ่อทองและผู้นำชุมชนค่ะ
ไปตรวจสอบซากช้างป่าบริเวณลำคลองท้ายวัดสาราเขียว
ที่อำเภอเบาะทองจังหวัดชนบุรี
ซึ่งเป็นพื้นที่นอกเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
นายพิทักษ์อินทศรผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าเปิดเผยค่ะ
บอกว่าเป็นซากช้างป่าเพศเมียอายุยี่สิบห้าปี
ตรวจสอบตามร่างกายที่ใบหูมีเลือดไหลหลายแห่งเลย
ส่วนหัว เก้า จำนวน เก้า แห่ง มีร่องรอยจำนวน เก้า แห่งนะคะ คือที่ขมับด้านซ้าย พบหัวกระสุนปืนขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ เจ็ด มิลลิเมตร ข้างรูหูมีหนึ่งจุดด้วยกัน คาดว่ากระสุนเนี่ยฝังในกะ
และต้นคอด้านซ้ายก็พบหัวกระสุนอีกหนึ่งลูกขณะเดียวกัน
คาดว่าช้างตัวนี้น่าจะตายช่วงประมาณตีสี่ถึงตีห้า
สัตวแพทย์ได้ผ่าเปิดช่องท้อง
ไปพบลูกช้างป่าหนึ่งตัวค่ะเป็นเพศผู้
อวัยวะครบแล้วสภาพสมบูรณ์ใกล้จะตกลูกแล้วอะค่ะ
ส่วนสาเหตุการตายเบื้องต้นคาดว่าจะถูกยิง
แล้วกระสุนฝังในกระโหลกซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญ
จากนั้นเจ้าหน้าที่นะคะดำเนินการฝังกลบซากช้างทั้งแม่
แม่ช้างและลูกช้างตามหลักวิชาการที่หน่วยพิทักษ์ป่าเขาใหญ่
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้จะต้องเข้าไปแจ้งความค่ะ
กับตำรวจสพบทองเพื่อติดตามตัวคนก่อเหตุ
ที่ยิงแม่ช้างตายมาดำเนินคดีต่อไป
ส่วนปัญหาเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปดูอีกทีนะคะ
ว่าทำไมถึงยิงอาจจะเป็นลักษณะช้างป่าเนี่ย
มาบุกพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านอีกหรือเปล่า
ค่ะโอ้ยแต่คือสงสารนะเนี่ยโดนยิงคือตายทีเดียวสองตัวเลยอะ